อันนี้อันนี้เป็นงานที่ ที่เราจำเป็นต้องทำ

เราได้ดำเนินการปิดเว็บไซต์
แล้วก็ร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ

ผมต้องขอโอกาสนี้ได้บอกพี่น้องประชาชนว่า
ก็คือการเปิดศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

และบริการนี้เนี่ยทำทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ในเรื่องระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมีสูงมากนะครับ

แต่ถ้าเอาเศรษฐกิจดิจิทัลเข้าไปจับเนี่ย
ระบบเศรษฐกิจจะโตถึงไม่น้อยกว่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย

เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเข้าไปขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องสังคม
เราจึงได้วางว่าในการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ย
สิ่งสามเรื่องที่ต้องทำในการขับเคลื่อนก็คือ หนึ่ง
การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
เรื่องของความมั่นคงและความปลอดภัยของเทคโนโลยี
เรื่องการพัฒนาบุคลากรทางเทคโนโลยี
ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเดินไปพร้อมกัน
วันนี้เนี่ยหน้าที่ของกระทรวงนี้คือการการสร้างข้อได้เปรียบ
ในการที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องการดำเนินการต่างๆ
ส่วนเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง

วันนี้เรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม
สิ่งที่เขาจะเชื่อมั่นก็คือว่าเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ย
เขาจะได้รับความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ข้อมูลในประเทศ
สุดท้ายเรื่องการพัฒนาบุคคลเนี่ย
วันนี้ต้องยอมรับว่าบุคลากรด้านเทคโนโลยีในประเทศนี้ไม่พอ
ในการเพิ่มศักยภาพเรื่องคนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
วันนี้เนี่ย บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
ต้องมีการเชิญชวนคนอื่นเข้ามา
เราได้กำหนดว่ามหาวิทยาลัย หนึ่งถึงหกร้อย อันดับแรกเนี่ย
ใครที่อยากมาทำงานและมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
สามารถเข้ามาได้ซึ่งเราให้สิทธิพิเศษ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการที่เรากำลัง
ทำกฎหมายกับกระทรวงมหาดไทยอยู่
เดิมเนี่ยต้องไปรายงานตัวทุกสามเดือน
ครั้งนี้เนี่ยเราขอปีหนึ่งเลยไม่ต้องไปรายงานตัว
แล้วก็อาจจะให้สิทธิในการเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจ
ให้กับบุคคลเหล่านี้ให้มาใช้ชีวิตในประเทศไทย

หรือเรื่องการบริโภคในประเทศก็จะเพิ่มขึ้นต่างก็ดี

ประเทศชาติก็จะเรียกว่าบุคลากรก็จะมีความพร้อม

เราได้มีการเชิญชวนนักลงทุน
จากต่างประเทศนี่ให้มาให้มาร่วมกับเรา
ไม่ใช่ลงทุนอย่างเดียวเลยเราไม่ได้อะไรเลย
ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับฝ่ายเราด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรอีกหลายๆอย่างนะ
เราจะมีระบบ คลาวกลางภาครัฐ
ซึ่งคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จนะฮะ
จะเป็นประโยชน์ในภาพรวมต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดิน
ผมคิดว่างานส่วนมากจำเป็นกับพี่น้องประชาชนนะครับ

อันนี้อันนี้เป็นงานที่ ที่เราจำเป็นต้องทำ

แต่เรามีหน่วยงานเยอะมีสำนักงานสถิติแห่งชาติ

มีสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัล
มีสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคม

คุณผู้ชมครับไปดูแก๊งมิจฉาชีพนะฮะ
เราได้ดำเนินการปิดเว็บไซต์
แล้วก็ร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ

ขอให้ร่วมมือกันในการที่จะ
เอาโฆษณาที่เป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนี้ออกไป

ผมต้องขอโอกาสนี้ได้บอกพี่น้องประชาชนว่า
ก็คือการเปิดศูนย์ปฏิบัติการ
ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เดิมเนี่ยต้องไปแจ้งความทางโรงพักบ้าง

หลังจากนั้นแล้วก็โทรไปบอกแบงค์
เราจะทำการเชื่อมต่อที่แบงก์

และบริการนี้เนี่ยทำทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือเดิมเนี่ยกว่าจะตามเอาเงินคืนได้เนี่ย

ในการทำงานบูรณาการร่วมกันอยู่
มีเรื่องเร่งด่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ที่

หรือเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชก็ดีเนี่ย
สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงว่า

ต้องมีการ ยกระดับขึ้นนะครับ
ขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงนี่ได้คุยกับทางกสทชแล้ว
ในการที่จะพัฒนาระบบที่เราเรียกว่า
แล้วก็จะมีการเตือนภัยมีการส่งเสียง

น่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดในขณะนี้
แต่ระบบนี้มีความจำเป็นต้องมีใช้ระยะเวลาในการพัฒนา
ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกระหุกเกิดในช่วงนี้
เราก็มีระบบเตือนภัยที่ที่เราเรียกว่า
เพราะฉะนั้นอยากอยากฝากพี่น้องประชาชนว่า

แล้วก็พยายามที่จะติดตามข่าวสาร
ตามช่องทางต่างๆของกระทรวงและก็สื่อด้านต่างๆนะครับ
ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีไปไกลเนี่ย
ผู้ร้ายเนี่ยเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีด้วย
ที่จะต้อง เดินนำหน้า
เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชน